ที่กาญจนบุรีนะคะมีเรื่องราวสยองเกิดขึ้นค่ะเมื่อความรักของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
คือถ้ารักกันแล้วพูดคุยกันดีๆเข้าใจกันอันนี้เป็นเรื่องดีนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าพูดคุยกันไม่ดีหรือว่ามีเรื่องบาดหมางกันเนี่ยก็กลายเป็นความสูญเสีย
เหมือนกับเหตุการณ์นี้ตอนแรกผัวกับเมียนั่งกินเหล้ากันอยู่ดีๆผัวก็นั่งกินเหล้าย้อมใจไป
เพราะว่ามีปัญหากับภรรยาตามง้อขอคืนดีเมียไม่สำเร็จก็เลยเครียดค่ะ
สุดท้ายตัดสินใจคว้ามีดจ้วงแทงเมียไปสิบห้าแผล
จนกระทั่งเมียตายก่อนจะอ้างว่าเมาแล้วก็บันดาลโทสะ
ทีนี้ต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ ไปเจาะประเด็นจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีรุดไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลดอนเจดีอำเภอพนมทวนพบร่างนางกุ้งพยุงเสริมสุขวัยห้าสิบปีโดนแทงนอนจมกองเลือดทั่วร่างถูกคมมีดเข้าจุดสำคัญสิบห้าแผลตายสยองตอนค่ำวันที่ยี่สิบแปดมกราคม คนร้ายคือนายทินรำพันธ์ชาวนาตรีสามีใหม่วัยสี่สิบเอ็ดที่เพิ่งคบหากันได้ประมาณหนึ่งปี
หลังก่อเหตุวิ่งหนีเตลิดแบบไม่คิดชีวิตโดยมีชุดสืบสวนและชาวบ้านไล่ตามไปติดติด
กล้องวงจรปิดจับภาพนายทินวิ่งถอดเสื้อออกจากบ้านเหยื่อ
ผ่านเส้นทางวัดบ้านน้อยลัดเลาะผ่านนาข้าวไปจนถึงลานพระบรมราชานุสาวรีย์
สมเด็จพระนเรสวนมหาราชก่อนจนมุมตำรวจในภายหลัง
เจ้าตัวเปิดปากยอมรับสารภาพปมเหตุมาจากมีปัญหากัน
ตนพยายามง้อแต่ฝ่ายหญิงไม่สนใจกรอบกับมีการกินเหล้าเข้าไป
จึงเกิดบันดาลโทษะชักมีดแทงไม่ยั้ง
อ้างข้างคูบอกที่หนีไปเพราะกลัวลูกชายเหยื่อจะทำร้าย
กลัวโดนชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์ ปัญหาครอบครัวเก็บ กดมามานานนะ มันก็ วันนี้วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่เราทำไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไง เสียใจครับมันมีรอบข้างสิ่งที่จูงใจนะ เหตุ จูงใจ ไม่มีไม่มี มีอารมณ์เราเองเนี่ย อืมมี ใคร สั่งให้เราทำหรือว่าไง เหรอ วันนี้จะมีอะไรจะ
ครอบครัวไหมครอบครัว มันเตี้ยรักพี่ ป้าน้ำค้างอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
ก่อนหน้านี้นายทินเคยเมาใช้มีดแทงนางกุ้งมาแล้ว
ขณะที่เพื่อนบ้านอย่างมุกรินบอกเห็นกุ้งถูกแทงจนเลือดท่วม
ห่วงนั้นนายทินเหมือนคนบ้าคลั่งมือถือมีดอารวาส
ขู่ใครเข้ามาจะแทงให้ตายไปตามกัน
ญาติรับศพกุ้งมาประกอบพิธีที่วัดบ้านน้อย
ท่ามกลางบรรยากาศอันโศกเศร้า
โดยเฉพาะลูกชายวัยยี่สิบสามที่ยังรับไม่ได้ต้องสูญเสียคุณแม่
ช่วยแม่ให้รอดพ้นความตายไม่ได้

ก่อนหน้านี้เราเคยพยายามเตือนแม่ไหมว่าให้ให้เลิกลา
หรือว่าให้แบบระวังนะเขาจะทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยมีไหม ไม่

อ่า แล้วแม่บอกว่ายังไง

ก็เคยทะเลาะกันแล้วครับ ไล่กลับบ้านไปแล้วทิ้ง
สุดท้ายนายทินโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
หลังสั่งเมาคล้ายจะสำนึกนั่งน้ำตาคลอยอมรับผิดที่ฆ่าเมีย
เหตุการณ์นี้สร้างความหดหูใจให้กับชาวบ้านที่เอ่ยปากตรงกัน
ว่าในที่สุดนายทินก็ฆ่าเมียจนได้
หลังจากก่อนหน้านี้มีท่าทีว่าจะลงมือมาพักใหญ่
ฤทธิสุราและโทษะนำพาหายนะมาให้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน